ชาวบ้านและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมในพิธีมอบบ้านหลังใหม่ในพื้นที่กว่าหนึ่งงานให้กับครอบครัวนางสาวกุหลาบศรีหรือยายสาว
ตั้งอยู่ที่อำเภอโกสัมพีนครจังหวัดกำแพงเพชร โดยมีคนใจบุญบริจาคช่วยเหลือได้เงินกว่า สี่แสนบาท
จากกรณีที่มีผู้ไปพบยายสาวไปนอนเฝ้าศพลูกชายที่ถูกรถชนเสียชีวิต
ขณะจูงรถจักรยานไปหาของเก่ามาขายเลี้ยงครอบครัว ซึ่งเป็นเสาหลัก จนทำให้ไม่มีใครเลี้ยงดูยายสาว
สำหรับการก่อสร้างบ้านหลังนี้ใกล้แล้วเสร็จและได้ทำพิธีมอบเป็นของขวัญในวันแม่
ทั้งนี้ครอบครัวยายสาวได้ย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังใหม่และถือเป็นบ้านหลังแรกที่เป็นบ้านของตัวเอง
ตัวแทนครอบครัวยายสาวได้ขอบคุณผู้ใจบุญทุกคนที่ได้ร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือ